ล้างจานก็กูนี่ซักผ้าก็กู โอ้ยนะนะนะ
ค่ะคุณผู้ชมไปขัดโอ่งค่ะ
กำจัดลูกน้ำยุงลายหน้าฝนไงฝนน้อยมันก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนอยู่แล้ว
ทำความสะอาดซะหน่อยนะคะคุณผู้ชม อรุณสวัสดิ์ค่ะ
รู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบก่อนที่จะออกไปทำงานกันแล้วนะคะ
ช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่ฝนตกน้อยฝนทิ้งช่วงต่อไปอีกสักระยะหนึ่ง
แต่ไม่ได้หมายความว่าฝนไม่ตกเอาซะเลยนะคะเพราะยังคงมีปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนอยู่ในบางพื้นที่บางจังหวัด
จะเห็นนะคะว่าตอนนี้เนี่ยกลุ่มเมฆฝนจะค่อนข้างหนาบริเวณภาคอีสานรวมถึงภาคเหนือก็คือแถบตอนบนของประเทศไทยนั่นเองนะคะ
ยิ่งร้อนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเพิ่มปัจจัยของการเกิดฝน
พอร้อนเจอกับลมเจอกับความชื้นนะคะก็จะก่อตัวเป็นเมฆทางตั้งเป็นเมฆลูกใหญ่ฝนก็ตกลงมา
เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบก็คือแถบอีสานตอนบน
บึงกาฬสกลนครนครพนมนั่นเองส่วนพื้นที่อื่นนะคะเป็นยังไง
ร้อนค่ะถ้าดูจากโมเดลนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมโมเดลนี้เนี่ยก็จะพอทำให้เราได้เห็นแล้วก็ได้เตรียมใจว่า
ตอนกลางของประเทศถึงกรุงเทพมหานครแล้วก็บริเวณรอบไหมคะ
ภาคกลางตอนกลางภาคอีสานบางพื้นที่นะคะก็ยังคงมีอากาศร้อนในช่วงตอนกลางวันนะคะ
แต่ว่าอีกพื้นที่หนึ่งที่ต้องเฝ้าระวังเรื่องฝนนอกจากบึงกาล
แล้วก็สกลนครนครพนมอุดรธานีตามพื้นที่สีเขียวเหลืองนี่แล้วนะคะ
ยังมีภาคใต้ค่ะภาคใต้ก็คือโดยเฉพาะฝั่งตะวันตกนะคะ
ส่วนคลื่นอันดามันนั้นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองก็คลื่นสูงประมาณสองเมตรเดินเรือ
ด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะคะยังคงต้องเล่าให้ฟังว่าหลายพื้นที่ฝนตกนะคะ
ก็จะมีเห็ดงอกออกมาบานสะพรั่งหลายคนเก็บไปขายแบบนี้คุณผู้ชมเห็ดที่เห็นอยู่นี้นะคะ
เป็นเห็ดที่ชาวบ้านบอกโอ้โหไปทำน้ำพริกแล้วอร่อยอร่อยค่ะชาวบ้านบอกตอนนี้เป็นฤดูกาล
เป็นช่วงนาทีทองเลยค่ะชาวบ้านออกหาเห็ดถอบเห็ดเพาะนี่แหละค่ะ
รวมไปถึงเห็ดแดงเห็ดดอกโดดสีชมพูอมแดงแบบนี้สวย
แล้วก็ยังมีเห็ดลมด้วยชาวบ้านเอามาขายกันริมทางนะคะ
แถวถนนสายเชียงใหม่เชียงรายราคาจานละห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ
ส่วนที่พังงานะคะช่วงนี้ทุเรียนพื้นบ้านพันศาลิกาออกสู่ตลาด
แต่ว่าปีนี้ฝนมาเร็วทุเรียนก็เลยเกิดโรคผลผลิตเสียหาย
ชาวบ้านบอกภูนึงเนี่ยนะคะบางทีเสียหายมันก็ทานไม่ได้ทั้งลูกขายไม่ได้แล้ว
เกษตรกรก็เลยนำมาแปรรูปเป็นข้าวหลามทุเรียนสาลิกาหน้าตาน่ารับประทานค่ะ
โดยการสอดไส้เนื้อทุเรียนลงไปกลางกระบอกแล้วก็เผาด้วยไฟอ่อน
ผ่าออกมาคุณผู้ชมจะได้ข้าวหลามทุเรียนที่หอมหวานจวนรับประทานมีกะทิสดเคี่ยวลงไปแบบนี้ด้วยนะคะ
เรียกว่าเป็นลักษณะคล้ายกับข้าวเหนียวทุเรียนน้ำกะทิแต่ว่าได้กลิ่นของกระบอกข้าวหลาม
ได้กลิ่นของไม้ไผ่ด้วยพูดได้เลยว่าร่อยจากงูเลยทีเดียวนะคะ
ก็เป็นสีสันยามเช้านำมาฝากให้คุณผู้ชมได้มีความสุขนะคะในการเตรียมพร้อมในเช้าวันนี้
แต่อย่าลืมเตรียมพร้อมเรื่องการดูแลรักษาสุขภาพด้วยโควิดก็ต้องระวังไข้เลือดออกก็อย่าลืม
เสียชีวิตได้เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมทำความสะอาดภาชนะถ้าไม่ได้ใช้ก็คว่ำมันซะหน่อย
หรือถ้าต้องใช้แบบนี้เป็นโอ่งล้างหน่อยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็หาฝาปิด
ป้องกันลูกน้ำยุงลายด้วยนะคะดิฉันยังมีงานต้องทำอีกเยอะโอ้อีกโอ่งหลายใบ
เอาล่ะลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ